แต่ว่าเมื่อวานเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งคู่
วันนี้เล่นประเภทคู่และไทยก็เก็บแต้มได้จาก
การแข่งขันในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่
หลังจากที่เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งในประเภทเดี่ยวสลับมือครับ
มืออันดับหนึ่งร้อยสิบแปดของโลกในประเภทคู่
ซึ่งก็เป็นสองนักเทนนิสที่ถูกเปลี่ยนตัวแทนที่ของ
ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีชนะไปได้ สาม เซตรวดนะครับ
และหกสาม ทำให้ทีมไทยนั้นขึ้นนำศรีลังกาสองต่อหนึ่งคู่
วันสุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้แข่งขันประเภทเดี่ยวชนมือครับ
เริ่มเวลา สิบโมงเช้าก็ติดตามกันได้นะครับ
ภูริวัฒน์ฉัดพัฒน์เจริญมือหนึ่งของไทย
ต่อด้วยมือสองนะครับก็คือปรัชญาอิสโล
ไปกันที่การแข่งขันอีกหนึ่งรายการที่เรียกสีสันได้ไม่น้อยนะครับ
นั่นคือการแข่งขันฟุตบอลสมัครเล่นห้าคน
ก็มีการจัดการแข่งขันโดยมีสองตำนานนักเตะนะครับ
ฟาดแข้งกับบรรดานักเตะจากทีมญี่ปุ่น
ซาวดีอาราเบียเม็กซิโกอังกฤษโคลัมเบียและไอแลนด์
มีอดีตนักร้องของวงซีรีฟูด้วยนะครับคุณเบนจามินนะครับ
รวมถึง บกอย่างบอบูนะครับของสยามกีฬาลงเล่นด้วยครับ
แต่ว่ายังโชว์ลีลานะครับสร้างสรรเกมได้ตลอดเวลา
เรียกเสียงเชียร์จากกองเชียร์ชาวไทยที่มาส่งกำลังใจถึงข้างสนามครับ
รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลเป็นอย่างดี
และรู้สึกว่าอยากจะมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเมืองที่สวยงาม
เรื่องราวของรัชนกอินทนนท์กันบ้างนะครับนักแบตมือหกของโลก
ล่าสุดนั้นเว็บไซต์ของสหพันธ์แบดมินตันโลกยกให้เป็นม้ามืดในการคว้าแชมป์แบดมินตัน
ระดับซุปเปอร์ซีรีส์รายการออลอิงแลนด์ที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ
โดยรายการนี้นะครับจะแข่งขันในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม มีนาคม
ปีที่ผ่านมานั้นน้องเมย์ไปได้เพียงแค่ถึงรอบแปดคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับ
และในรอบแรกปีนี้เธอเจอกับซุนหยูเจ้าของแชมป์หญิงเดี่ยวสิงคโปร์
ในครั้งล่าสุดที่เป็นคนเอาชนะรัชนกตกรอบรายการออลอิงแลนด์เมื่อปีก่อนด้วยครับ
ถือว่าเป็นการได้ชำระแค้นในช่วงที่น้องเมย์นั้นอยู่ในความมั่นใจด้วยครับ